ใครมีมะกรูดเอามาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย
บางคนบอกว่ามีขยะเอาไปแลกไข่
บางคนบอกว่ามีไข่เอาไปแลกยา

เอาขี้แพะไปแลกใบตอง

คือเอาคุณไปแล้วก็แลกขี้มา

ใบของกล้วยไข่เนี่ยที่นี่เขามี

ไปเพื่ออะไรคุณฟังไม่ผิดเห็นไหม

ของกลุ่มส่งเสริมผู้เลี้ยงแพ้

อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

แปลว่าใบกล้วยไข่เนี่ยก็จะมีเยอะ

แล้วก็ขยายโอกาสการเลี้ยงแพ้สู่คน
ในชุมชนโดยให้ชาวบ้านมาเป็นสมาชิก

สร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางนึง
แต่การเลี้ยงแพ้ให้ได้มูลค่านั้น

เป็นพิเศษหน่อยให้แพ้ได้กินอาหาร

แล้วก็อยู่อย่างสะอาดสะอ้าน

และแพ้จะแข็งแรงไม่เป็นโรคง่าย ครับ

ในการที่จะทำให้แพ้ได้กินดีอยู่ดี
แต่ทางกลุ่มก็ต้องไม่ใช้เงินเยอะด้วย

ถูกต้องก็เลยทำโครงการแลกเปลี่ยนกับเก
ในพื้นที่ในการนำขี้แพ้เนี่ย

ที่หาได้ง่ายในจังหวัดกำแพงเพชรไงคุณ

ก็เลยถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะ
ก็คือเกษตรกรนำขี้แพะไปทำเป็นปุ๋ยถูกไหม
ส่วนทางฟาร์มแพ้ก็จะมีใบกล้วยไข่
เป็นอาหารเลี้ยงแพะอีกทางหนึ่ง

แนะนำว่าสามารถนำไปเป็นต้นแบบ

คือวิธีการทำการเกษตรเนี่ย

ใช้ชีวิตการทำการเกษตรแบบพอเพียง
มันแค่แปลเปลี่ยนบางอย่าง
แล้วก็เพิ่มมูลค่าบางอย่างให้กับสิ่งที่ทำอยู่

สุดยอดเลยนะครับเป็นไอเดียแบบนี้
เอามาลงเอามาแลกของกันแบบนี้